ไม่งั้นจะอี้แอร์อี้แอร์จะชกกันอยู่แล้ว

เพราะว่านี่คนขับรถกระบะกับคนขับแท็กซี่มีปากเสียงกัน
เพราะว่าแท็กซี่อาจจะขับกั๊กเลนหรือเปล่า
ชาวบ้านชาวช่องเขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยขับกั๊กเลนนะฮะจึงเกิดเป็นคลิปนี้นะครับ

รถตรงจะได้วิ่งถูกไหม

อย่ากักเข้าบ้านเขาเออ

โอเคโอเคโอเค ต้องรอกูเลี้ยงกู
โอ้โหเนี่ยฮะเกือบจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องลงมาทะเลาะกันแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาบริเวณสามแยกนเรศ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่างานนี้แท็กซี่ผิดเต็มครับ
เพราะว่าพอถึงทางโค้งซึ่งมันลักษณะเหมือนจะเป็นสามแยก
คนขับแท็กซี่ไม่โค้งตามอยู่ก็จะขับไปทางตรง
ทำให้รถกระบะที่ขับตามหลังมาโอ้โหเบรกกระทันหันเลย

จากนั้นคนขับรถกระบะเขาก็โมโหเขาลงจากรถเลย

ก็เลยมีการถกเถียงทะเลาะกันอยู่พักใหญ่เนี่ยนะครับ
ที่คนขับรถแท็กซี่จะขับรถออกไปเลยจากจุดเกิดเหตุ
โดยคนขับรถกระบะก็ขับตามไปด้วยนะ
แต่คนเห็นเหตุการณ์บอกไม่แน่ใจครับ

หรือจะไปทะเลาะกันต่อหรือเปล่านะฮะ
แต่ได้ยินเสียงคนขับรถกระบะบอกว่า
แท็กซี่เหมือนจะเมาเมามาหรือเปล่า
และในรถแท็กซี่ก็มีผู้หญิงนั่งมาด้วยนะครับ
ขับมาเลนจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยว

แท็กซี่ อ่า แท็กซี่ผิด ค่ะ

แล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่บนแท็กซี่คนหนึ่ง

ผมก็บอกผมก็ออกมายืนตรงนี้ผมก็บอกใจเย็น
ใจเย็นมีอะไรคุยกันมีอะไรคุยกัน
ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์พี่เขาเมื่อเช้า

ก็พยายามบอกว่าใจเย็นกันใจเย็นนะฮะ
ขณะที่อีกคนนึงคือพี่รอปภของตึกที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

สามแยกตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับ
ไม่รถชนกันก็รถชนคนข้ามถนน
ถ้าช่วงกลางวันนะผมก็ต้องคอยโบกทงให้สัญญาณตลอดทั้งวันแล้วฮะ
พอกลางคืนไม่มีใครมานั่งเฝ้ามาให้สัญญาณ

แล้วก็พี่รอปภเขามาชี้ร่องรอยที่ล้อรถแท็กซี่ที่เบรก
เบรกแล้วก็อยู่ๆจะเข้าทางตรงให้กับผู้สื่อข่าวได้ดูด้วยนะฮะ ค่ะ